คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงคุณศิระเจนจาคะถ้าคนช่างสังเกตนะฮะ
เขาจะใส่แหวนนะฮะเป็นทัพทิมวงใหญ่อยู่วงหนึ่ง
ถ้าเราเห็นในข่าวก่อนหน้านี้ หายครับ ไปหายที่ห้องน้ำชายที่ห้างดังที่ชนบุรีครับคุณผู้ชมฮะ
ไอ้วงเนี้ยสี่แสน สี่แสนแต่ถ้าใครเจอนะเอาไปเลยแสนนึง
ให้กับเพื่อนซีคุณศิระเจนจาคะ ประกาศตามหาแหวนทับทิมมูลค่า สี่แสน บาทครับ
เขาทำตกในห้องน้ำชายที่ห้างดังที่ชนบุรีใครเจอให้แสนนึงครับ
ทำหายเนี่ยในห้องน้ำชายชั้นหนึ่งนะเวลาประมาณสักบ่ายสามได้ ทีมข่าววิดีโอคอลคุยกับคุณศิระ
เล่าบอกว่าไปทำธุระที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีแล้วแวะเข้าห้องน้ำไปล้างมือแล้วเดินออกมา ห้านาทีคุณศิระบอกเอ๊ะ ทำไมนิ้วมันเบาๆนะ
รู้ตัวแล้วเอาแหวนหายนี่ ไปถามแม่บ้านประจำห้องน้ำ
ก็บอกว่าไม่รู้ช่วยกันหาอยู่พักนึงก็หาไม่เจอ
จะไปขอดูกล้องวงจรปิดของห้างก็ได้รับชี้แจงว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
ไม่สามารถให้ดูได้นะครับเขาก็เลยแปลกใจว่าเอาทรัพย์สินลูกค้าหายทำไมติดตาม
ไม่สามารถติดตามให้ได้อะจากนั้นก็เลยกลับบ้านแต่ยังไม่ได้แจ้งความนะครับ
แต่ว่ายังไงก็ตามอย่างที่บอกครับใครเจอให้แสนนึงฮะ
ร่วงแล้วแบบไม่รู้ตัวเลยเหรอคะ?
ก็คาดว่า ไม่ นะครับ ถ้าเกิดว่าท้ายที่สุดแล้วไม่มีใครมาคืนก็ ก็ ไม่เป็นไรครับไม่
วงใหม่มาเห็นเห็นใช่ไหม อ๋อ นี่โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์นิดนึงค่ะพี่ศิระโชว์โชว์นิดนึง ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ เพราะน้ำหนักมันมันจะอยู่ข้างนี้เนี่ย น้ำหนักเราเรา เราไม่ได้นั่นเลย ถาม
จริง นั่นแหวนเหรอคะ แหวนจริงครับใส่จริงด้วย
ครับคุณผู้ชมครับแหวนเขียวมรกฏวงนี้มูลค่าล้านหนึ่ง
ไม่ว่าจะเขียนหนังสือโอ้โหคล่องเลย
แต่เขาบอกเลยนะแหวนวงนี้ได้มาหลังจากพ้นตำแหน่งสอสอแล้วนะ
อืม ครับ